เมื่อคืนก่อนฝนตกลมแรงใช่ไหม
คุณผู้ชมฮะฝาโอ่งนะครับตามต่างจังหวัดเขายังรองน้ำฝนกันอยู่

ปลิวหายไปเสร็จปั๊บเนี่ยคือคุณตาท่านเนี้ยนะฮะ

ตื่นขึ้นมาเอาฝาโอ่งหาย
แกเดินหาเดินหาครับแล้วก็หายไป

เมียแกเนี่ยอ้าวหายไปไหนนานล่ะ

พอไปเจอเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมครับ

นี่คือยายงามคำพาพันธ์
ท่านร้องไห้เสียใจทำใจไม่ได้สิครับ
จู่สามีของเธอคือนายสังเวศ
คำพาพันธ์จมน้ำหัวทิ่ม
คุณผู้ชมดูระดับน้ำนะระดับน้ำในทุ่งนา
คือฝนมันเทลงมามันมีแค่นี้
แต่เชื่อว่าท่านช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ในขณะนั้น
คือลักษณะนอนคว่ำหน้าลงไปในนาข้าวที่มีน้ำแค่นี้ครับ
แต่ว่าที่ศีรษะมีบาดแผลถูกกระแทกนะ
จากการสอบถามทราบว่าเมื่อคืนก่อนนะครับ
มีฝนตกลมพัดแรงในพื้นที่ตะบนชีน้ำร้าย
อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ลมมันพัดฝาโอ่งปลิวไป
เดินหาฝาโอ่งไม่เจอนี่นี่ฝาโอ่งมาอยู่นี่
บอกว่ามันคงปลิวไปไม่ไกลหรอกเดี๋ยวจะออกตามหา
แล้วก็เดินหาจริงจริงกระทั่งมาเจอฝาโอ่งเนี่ย

คาดว่าขณะที่คุณตาสังเวศเนี่ยนะฮะเดินลงไปเก็บฝาโอ่ง
แล้วอาจจะลื่นล้มหัวไปกระแทกพื้นครับคุณผู้ชมครับ
หน้าทิ่มคว่ำอยู่ในน้ำช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นจมน้ำเสียชีวิตฮะ ช่วงนั้นนะครับคุณยายงามเนี่ยขี่รถไปส่งหลานที่โรงเรียนพอกลับมาบ้าน หาคุณตาสังเวชไม่เจอ ก็ออกตามหากระทั่งมาพบศพจมน้ำแบบนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอย่างสุดซึ้งนะครับ ค่ะ